คุณผู้ชมคะหากจะพูดถึงภาพยนตร์สักหนึ่งเรื่องเนี่ย

ก็ต้องผ่านขั้นตอนการผลิตมากมาย

แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหัวใจหลักสำคัญเลยก็คือ

และวันนี้นะคะเราจะพาไปดูห้าโฉมหน้าของผู้กำกับค่ะ

ถูกเสนอชื่อเข้าชิงในรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมนะคะ
บนเวทีสุพรรณหงษ์ครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
เต๋อนวพล ธำรงรัตนฤทธิ์
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
ถือเป็นเต็งหามบนเวทีสุพรรณหงษ์ครั้งที่ยี่สิบ

ที่จะคว้ารางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม

จากสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครั้งที่ หก มาไว้ในมือ
โดย แนวเรื่อง และรูปแบบการนำเสนอที่แปลกใหม่ กินไม่ได้ นอนไม่หลับอย่างเงี้ยอกหักเห รอพี่
เป็นส่วนผสมที่ ลงตัวระหว่าง หนังแมส ติดหญิงปะเนี่ยช่วงเนี้ย
กับหนังอินดี้อันเป็นลายเซ็นของเต๋อนวพล
ทำให้ผู้กำกับคนนี้ดูจะมีภาษีไม่น้อย

ซึ่งแม้จะทำหนังแมสแต่ก็ได้รับการยอมรับ
ว่าเป็นผู้กำกับที่มีความชัดเจนในแนวทางของตัวเอง
ซึ่งเมไหนไฟแรงเฟอร์ก็เป็นผลงานที่แสดงลายมือ
เป็นเอกลักษณ์ของหมูชายนกไว้ครบถ้วน
สาระและเรื่องราวของบทภาพยนตร์
ถ่ายทอดชีวิตวัยรุ่นกับฐานันดรทางสังคมวัยเรียน
และการต้องเลือกทางเดินในชีวิตได้อย่างถึงแก่น
รวมถึงการนำการ์ตูนหรือแอนิเมชั่น
มาเป็นส่วนประกอบเพิ่มสีสันอรรถรสในหนังด้วย
คนนี้เป็นเป็นคนที่มีลายมือชัดเจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
หนังของเต๋อจะค่อนข้างจะกวาดรางวัลเยอะมาก
จนมาวันนี้เขาได้รับการเขาเรียกว่า
การปลุกปั้นหรือการเจียรนัยจากค่ายหนังที่ค่อนข้างจะเป็นทหารคุณภาพ
ก็เลยทำให้ผลงานเขาค่อนข้างจะ โดดเด่นมากปีนี้นะครับฟรีแลนซ์เนี่ย
น้องหมูมีความความชัดเจนในของแนวทางของตัวเองคือ
หนังตลาดมากหนังแบบสุดโต่งหนังตลกเฮฮา
แต่แฝงไว้ในคุณภาพของสาระของเรื่องราวของของบทภาพยนตร์ที่ค่อนข้างจะ

ซึ่งมีดีกรีพอฟัดพอเวียงกับเต็งหามอย่างเต๋อนวพล
เพราะงานของเขาแต่ละปีจะมีผลงานเข้าตาและเข้าชิงรางวัลอยู่เรื่อย
รวมถึงได้รับเลือกให้ฉายเปิดงานเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ สิบสาม มาแล้ว
ไม่พอดีเหมือนของ ปีนี้งานของคุณเดชก็ยังเหมือนเดิม
ก็ยังเป็นงานที่สไตล์ลายมือของของเด็ก
ก็ไม่ต่างกับเรื่องเก่าครับก็นิ่งแต่มีคุณภาพ
แล้วก็ เน้นอารมณ์ของนักแสดงนะคะ
แล้วก็การวางกล้องที่ค่อนข้างจะไม่หวือหวาแต่ว่ามีพลัง

สองผู้กำกับหน้าใหม่สำหรับวงการภาพยนตร์ไทย
คนแรกคืออนุชาบุญวัฒนะแห่งภาพยนตร์นอกกระแสเรื่องอนทการ
ซึ่งถือเป็นม้ามืดบนเวทีสุพรรณหงษ์ครั้งนี้

ในเรื่องของเทคนิคการนำเสนอแบบศิลปะ
ทั้งการเล่นกับมุมกล้องการเล่นกับความ เงียบ หายใจ ออกให้หมด
และการใช้สัญญาสื่อแทนอารมณ์ความรู้สึกในใจ
ของตัวละครเพศที่สามได้อย่างลงตัวและละเมียดละไม
และจอร์จคิมผู้กำกับเชื้อสายลูกครึ่งเกาหลีอเมริกัน
ที่ไม่ได้มีสายเลือดไทยเลยแม้แต่น้อย
แต่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวบริบทของสังคมไทย
ปัญหาความรุนแรงและความเหลื่อมล้ำได้เป็นอย่างดี

แม้เนื้อหาบางส่วนจะสุ่มเสี่ยงต่อการถูกวิจารณ์
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังเรื่องนี้มีความกลม
ขณะเดียวกันก็สะท้อนให้เห็นว่านี่คือสังคมไทยในสายตาคนต่างชาติค่ะ จอชคิมจอชคิม
ก็เป็นคนเกาหลีก็จริงนะครับแต่ว่าหัวใจเป็นไทยมากนะครับครับสามารถถ่ายทอดเรื่องราวของสังคมไทยแล้วก็วัฒนธรรมไทยต่างๆได้ดี แล้วก็มันก็เป็นคนที่อาจจะเข้าใจคนไทยมาก อาจจะมีมุมที่เป็นแตกต่าง บางอย่างที่นำเสนอแล้วแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเออนึกไม่ถึงได้ว่าเขามองมุม
แล้วมันดูดูแล้วทำให้เราเราทำให้เรานึกถึงว่าเอ้ยเราเราเราถูกมองแบบแบบสายตาคนต่างชาติแล้วมันมันมันสิ่งที่เรามองไม่เห็นเหมือนกันอะไรเงี้ยนะฮะอนุชานะครับจากองค์การนี่วันนี้หน้าใหม่หน้าใหม่เลยฮะคือแต่ว่ามีมีเขาเรียกว่าเห็นงานแล้วค่อนข้างจะมีฝีมือทีเดียวนะฮะ
เป็นหน้าจับตานะต่อไปว่าเขาจะเป็นผู้กำกับที่ค่อนข้างจะมีฝีมือ
แล้วก็ อนาคตดีนะครับสำหรับวงการหนังไทย